มาดูพ่อลูกกันหน่อยดีกว่านะสำหรับพี่บอยพิษนุนั่นเอง
ออกอาการน้อยอกน้อยใจคือส่งสีภรรยากับลูกสาวตัวน้อยเนี่ยนะคะ
เดินทางกลับบ้านที่สวีเดนกันไปไปแค่เดือนเดียวเดือนเดียวเต็ม
แต่ด้วยความว่าลูกยังเล็กไงยังเป็นวัยที่แบบมีพัฒนาการจดจำนั่นจดจำนี่
หายไปเดือนนึงไม่เจอคุณพ่อกลับมาอีกทีจำไม่ได้ จำหน้าพ่อไม่ได้
จำไม่ได้ค่ะน้องเฟรย่าวัยหกเดือนแล้วนะจำพี่บอยไม่ได้
งานนี้แดดดี้อย่างเฮียบอยก็บอกว่าออกอาการหง่อยอยู่เหมือนกันนะ
คิดถึงก็คิดถึงพอตอนลูกกับเมียอยู่สวีเดนเนี่ยโทรวีดีโอหากันตลอดเลย
แต่ลูกสาวไม่สนใจเลยเรียกเท่าไหร่ก็เบือนหน้าหนีค่ะ
ส่วนพี่บอยนี่นะคะเราก็ถามไปต่อแล้วกันน้องเฟย่าก็หกเดือนกำลังน่ารักแล้ว
ลูกคนที่สองมาต่อเลยไหมพี่มันจะได้แบบว่าต่อติดกันง่ายหน่อย
เจ้าตัวบอกว่าจริงก็พร้อมลุยต่อเพราะว่าอยากจะให้น้องเฟรย่านี่นะคะ
มีเพื่อนเร็วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามศรีภรรยาคุณอแมนด้าคนสวยก่อนด้วยนะคะ
ว่าจะอนุญาตไฟเขียวหรือเปล่าไปฟังจ้า
คิดถึงไหมคะคิดถึงแน่นอน วิดีโอคอล ไม่เหลือ ทุกวัน
ตอนนี้ภรรยาเริ่มไม่สนใจป๊าป๊าแล้วด้วย
สนใจอย่างอื่นน่าสนใจอย่างอื่นแล้วลืมพ่อแล้ว
ไปแป๊บเดียวเนาะเด็กอะลืมเราแล้วอะ

ยังไม่รู้เลยครับอันนี้ต้องแล้วแต่แมนด้าเขาอะก็
เขาเหนื่อยเนอะจริงเขาก็อยากได้อีกคนนึงแหละ
แต่ก็ขอเบรกก่อนเหนื่อยอยู่

ก็ทั้งสองคนนะหลายคนก็บอกว่าถ้า
ถ้ามีได้ก็มีสองคนเลยเขาจะได้เป็นเพื่อนกัน เอาจริงแอบหลุดโฟกัสคำตอบพี่บอยแวบแรกเท่านั้น ทำไม